ไม่น่าเชื่อเลยนะเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
ผู้ชายอายุสามสิบปีที่ชายภูมิน้อยใจภรรยา
ขอภรรยาคืนดีภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย

จับลูกในไส้ของตัวเองวัยหกขวบเป็นตัวประกัน
สุดท้ายเนี่ยต้องแจ้งตำรวจนะคะ

แล้วตะโกนลงมาจากบ้านนะเดี๋ยวจะเอาก้อนหินทุบลูก

ทำอยู่แบบนี้นานสองนานนะตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมพักใหญ่เลย
หลักชั่วโมงกว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยอมนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจสพเมืองชายภูมินะคะ
ตะโกนเรียกผู้ชายคนนี้อาการคลุ้มคลั่ง
ชื่อว่านายพัดภูมิอายุสามสิบปีนะคะ
ขังตัวเองอยู่บนบ้านชั้นสองตรงนั้น
แล้วเอาลูกชายวัยหกขวบมาเป็นตัวประกันนะคะ
ตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะเอามีดทำร้ายร่างกายลูกชายด้วยนะ
ห้ามใครเข้าใกล้ตัวบ้าน
แล้วตะโกนบอกว่าต้องการคืนดีกับภรรยา

ตำรวจค่ะพยายามเกลี้ยกล่อมคือ
ใช้น้ำเย็นเข้ารูป คุยกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมง

พาลูกชายเดินลงมาจากบ้านชั้นสองอย่างปลอดภัย
แล้วนี่จังหวะนี้ค่ะเด็กปลอดภัยแล้วนะ

ส่วนพัดภูมิล่ะคะพัดภูมินั่งร้องไห้อยู่ตรงบริเวณบันไดค่ะ

ถอดเสื้อนั่งร้องไห้แบบนี้ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ชีวิตมีปัญหาก็มีทางออกนะพัดภูมินะอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวประกันนะ
ทีนี้จากการพูดคุยกับคุณแม่ของนายพัดภูมิเนี่ย
คุณแม่เล่าบอกว่าพัดภูมิเนี่ยเขาทะเลาะกับภรรยา
แล้วภรรยาหนีออกจากบ้านไปส่วนพัดภูมิทำยังไง
ขังตัวเองอยู่ในบ้านทั้งแม่และยายเรียกแล้วก็ไม่ยอมออกมานะคะ
บอกเลยพัดภูมิตะโกนบอกมาห้ามยุ่งแล้วจับลูกชายของตัวเองเนี่ยเป็นตัวประกัน
แม่ของพัดภูมิบอกว่าพัดภูมิเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงมาก
เป็นคนอารมณ์ร้อน ทีนี้ตอนที่ไปขังตัวเองอยู่บนบ้านกับลูกชายเนี่ย
กลัวว่าหลานจะเป็นอะไรไปก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจคุณแม่ทำถูกแล้วนะ
คุณแม่ทำถูกแล้วค่ะทีนี้หลังจากที่ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้แล้ว
ตำรวจสพแก้งเคราะห์นะคะก็นั่งพูดคุยกับพัดภูมิเพื่อให้เกิดความสบายใจมากขึ้น
ภูมิถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความสำนึกผิดที่มาทำเรื่องไม่ดีแบบนี้
ที่ทำให้แม่แล้วก็ยายเดือดร้อนนะคะ พัดภูมิบอกว่าซึ้งเล่าน้ำใจสาวชัยภูมิอะ
ลองคุยกันดูครอบครัวนะคะ เป็นห่วงลูกเยอะนะครับ